ทีนี้มาลุ้นกันหน่อยค่ะสำหรับใครที่ส่งปรายศนียบัตรมาทายผล
ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก กับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
รางวัลเนี่ยมูลค่ารวมแล้วกว่า สี่สิบ ล้านบาทเลยนะ
ต้องเริ่มลุ้นกันแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้ทางบริษัทปรายศนีย์ไทย
รวบรวมปรายศนียบัตรมาส่งที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเรียบร้อย
แล้วก็ต้องเริ่มคัดแยกกันแล้ว
งานหนักนะการคัดแยกเนี่ยเยอะเลยนะคะ
นี่บรรยากาศวันแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะคึกคักมาก
บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดได้นำนักเรียน
จากโรงเรียนพาณิชยการสันติราชจำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คน
พร้อมอาจารย์อีกห้าสิบคนมาทำการคัดแยกกองปรายศนียบัตร
โดยประมาณการกันนะคะว่าจะสามารถคัดได้วันละ ยี่สิบ ล้านฉบับ
จะใช้เวลาทั้งสิ้น สิบ วันถึงจะทำการคัดแยกเสร็จค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันคัดแยกปริศนียบัตรวันแรก
มีนักเรียนจากโรงเรียนพิธีการสันติราชนะครับที่เข้ามา
วันนี้เข้ามา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คนนะครับ แล้วก็มีอาจารย์อีก ห้าสิบ ท่าน
ที่ที่จะมาควบคุมดูแลตรงนี้นะครับ
บรรยากาศในการคัดแยกก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ปริมาณงานในในที่ที่คัดแยกไปช่วงนี้ได้ไปประมาณสิบสองล้านแล้ว
คาดว่าวันหนึ่งเนี่ยประมาณได้ประมาณสักยี่สิบกว่าล้านนะ
กำหนดนะฮะก็ประมาณสิบวันประมาณถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสาม
ถ้าเท่าที่ผ่านมาก็ประมาณ หลังจากที่คัดแยกเสร็จส่งมอบเสร็จเนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่ง สำหรับการคัดแยกในวันนี้มีศิลปินดารามากมายค่ะ
เดินทางมาเยี่ยมชมการทำงานของอาสาสมัครเหล่านี้ ก็มีคุณเคนธีรเดช
วงพัวพันธ์พร้อมภรรยาก็คือคุณหน่อยบุษกรนะคะนี่ค่ะมาให้กำลังใจ
นอกจากนี้มีคุณกิฟซี่วนิดา เมพิชนาสาขากร คุณเมนี่กำลังดังเลย
เพราะว่ามีข่าวเป็นแฟนกับเมซี่เจชนาทิพย์สงกระสินนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
วูดดี้มิลินทจินดาพิธีกรชื่อดังมากความสามารถก็มาด้วย
การจับสลากผู้โชคดีที่ร่วมสนุกส่งไปรษณียบัตรทายผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร
จะมีการกำหนดอีกครั้งนะคะหลังทำการคัดแยกเสร็จ
รายละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยรัฐทีวี และไทยรัฐออนไลน์ค่ะ